ส่วนช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้างครับ
สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะครับ

รวมทั้งเป็นศูนย์กลางอีสปอร์ตของภูมิภาคอาเซียนนะครับ
โดยนายสันติโหลทองนายกสมคมกีฬาอีสปอร์ต
กล่าวว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมอีสปอร์ตกำลังเติบโต

ส่วนมูลค่าการสนับสนุนนะครับจะเป็นในลักษณะต่างตอบแทน
โดยเฉพาะเรื่องของการยกระดับมาตรฐานของอีสปอร์ต

ยกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรกัมพลรุจิวิทย์
คณะบดีคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการ
โดยทั้งสองฝ่ายนะครับจะร่วมมือกันพัฒนาบุคลากรกีฬา
มีเป้าหมายสร้างความเป็นเลิศทางด้านกีฬาวอเล็กบอล
และทำวิจัยร่วมกันในระดับนานาชาติครับ